มีโจรก่อเหตุทุบตีผู้เสียหายเป็นชาย
แล้วก็กระชากสร้อยคอทองคำหนักสามบาทไป
พร้อมกับพระเลี่ยมทองหนึ่งองค์นะครับ
แต่ผู้เสียหายก็เป็นอดีตนักมวยคุณ
แม่อดีตนักมวยถูกใครหยามไม่ได้
สิครับต่อสู้ต่อยจนจับโจรรายนี้เอาไว้ได้
ก่อนจะเรียกพลเมืองดีมาช่วยเหลือ
แล้วก็แจ้งตำรวจมาจับกลุ่มคนร้ายไปดำเนินคดี
โจรคิดผิดซะแล้วมาเจออดีตนักมวยแบบนี้
เล่นกับใครไม่เล่นนะครับ
เมื่อช่วงเช้ามืดที่ผ่านมานี่เองนะครับ

ได้รับแจ้งมีเหตุคนร้ายชิงทรัพย์แล้วก็ทำร้ายผู้เสียหาย

ตำบลปากนครอำเภอเมืองจังหวัดนครศรีธรรมราช
ผู้เสียหายคือนายนันทาชูจันทองอายุ สี่สิบเจ็ด ปี
พี่นันทาเขากำลังล็อกตัว
แล้วก็กดทับร่างของคนร้ายไว้กับพื้นเลยนะ
คนร้ายก็คือนายปรีชาเมืองจรอายุห้าสิบสองปี
เจ้าหน้าที่ก็เข้าตรวจตัวคนร้ายนะครับ
พบของกลางเป็นสร้อยคอทองคำหนักสามบาท
พร้อมพระเลี่ยมทองหนึ่งองค์อยู่ในกระเป๋ากางเกงคนร้าย
พี่นันทาคนที่ถูกขโมยเนี่ยเป็นผู้เสียหายเนี่ยนะครับ

ตัวเขาเองได้ขี่รถจักรยานยนต์พ่วงข้างกลับจากตลาด

ปรากฏว่านายปรีชาผู้ต้องหาได้ขี่รถจักรยานยนต์ตามมาด้านหลัง
แล้วก็บีบแตร

ถุงใส่ผักมันตกอยู่บนพื้นถนน
ค่ะพี่นันทาก็อ้าวของหล่นนี่นะ

พร้อมกับยกมือขอบคุณนายปรีชา
เพราะถือว่านายปรีชาก็เป็นคนดีที่อุตส่าห์ตะโกน
บอกว่าของผมหล่นถุงผักผมหล่น
แต่ปรากฏว่าตอนนั้นแหละครับนายปรีชาแปลงร่างเลยคุณ
ในขณะที่พี่นันทาเขาก้มไปเก็บถุงผัก
นายปรีชาก็เปลี่ยนจากพลเมืองดีเป็นโจรแล้วครับ
ใช้ประแจขนาดใหญ่ตีเข้าที่ต้นคอของพี่นันทาเขา

ทำให้พี่นันทาเนี่ยโอ้โหถึงกับสุดเลยนะครับ
ก่อนที่นายปรีชาจะกระชากสร้อยคอทองคำไป
แต่พี่นันทานะลุกขึ้นมาฮึดสู้ชกต่อย
และกอดรัดฟัดเหวี่ยงกับคนร้าย
คนร้ายพลาดท่าถูกล็อกตัวและกดทับร่างคว่ำหน้าลงกับพื้นเลยครับ
นันทาก็รีบตะโกนขอความช่วยเหลือจากชาวบ้าน
แล้วก็แจ้งตำรวจเข้ามาตรวจสอบนะครับ
ต่อมาภรรยาของพี่นันทาก็เดินทางมาที่เกิดเหตุ

คือเป็นคนขับวินรถจักรยานยนต์รับจ้าง
หน้าตลาดสดเทศบาลนครนครราชศรีมานี่เอง
และทุกวันนะฮะภรรยาของพี่นันทาก็ต้องออกมาซื้อของที่ตลาด
แต่วันนี้ตัวภรรยามีอาการปวดหลัง
ก็เลยให้พี่นันทามาซื้อของแทน
ก็ถือว่าเป็นโชคดีของภรรยาเหมือนกันนะ

โดนเจ้าโจรคือนายปรีชาคนนี้
ทำแบบนี้ก็อาจจะไม่รอดเหมือนกันนะครับ
พี่ปรีชาขออภัยพี่นันทาผู้เสียหายเขาบอกว่า
ในช่วงวัยรุ่นผมเคยเป็นนักมวยอาชีพมานานกว่าสิบปีครับ
ทำให้มีวิชามวยไทยติดตัวมา
ก็เลยต้องฮึดสู้กับคนร้ายจนอยู่หมัดแล้วครับ
แต่ตัวพี่นันทาเองก็ถูกตี
จนมีบาดแผลแตกที่หน้าผากและที่กกหู
แล้วก็นำตัวส่งโรงพยาบาลเย็บแผลที่แตกประมาณหกเข็มนะครับ
ขณะที่คนร้ายก็สาภาพว่ามีปัญหาด้านการเงิน

ขี่วินรถจักรยานยนต์เงินมันไม่พอ

พร้อมกับอายัดตัวไว้ดำเนินคดีต่อไป
เพราะว่านี่ก็หัวแตกเหมือนกัน